เรื่องของการไลฟ์การทำคอนเทนต์ตอนนี้เนี่ยแม่มันฮิตซะละเกิน
แล้วอยากจะได้ยอดไลค์อยากจะได้ยอดแชร์นะครับแต่ว่าต้องคิดให้ดีและต้องไม่ขนองนะ
อย่างเหตุการณ์นี้ ก็ขำแหละตอนแรกอะ
วิ่งครับอุ้ยตำรวจหันมองเลยพี่ ตำรวจหันมอง เอออะไรวะ อีหยังวะ อีหยังวะเสียงอีหยังวะ วิ่งไว้ดอมวิ่ง เออปืนแก๊ป หัวเราะกับเขาไปด้วย เออเดี๋ยวซีดเดี๋ยวซีด คลิปนี้แชร์กันในโลกออนไลน์ ปืนอะไรปืนแก๊ปเหรอ วิ่งเลยวิ่งเลย แล้วยิงทำไมอะ ค่ะ

มาจากพนักงานส่งของบริษัทดังเนี่ยนะในคลิปเนี่ยโพสต์
คือทำคอนเทนต์ประมาณแบบว่าเอาเอาข้อความก่อนข้อความ
ครับ สองโจปะทะเดือดกับตำรวจกลางสี่แยกจังหวัดสุราษฎร์ธานียังเดือด
นี่มันพาดหัวไทยรัฐทีวีชัด โอ้โหนี่ใครเห็นนะเนี่ยขึ้น ฟีดเถอะด้วยนะเอออีกแล้วเลย
ขึ้นฟีดเถอะด้วยใครเห็นเขาก็เข้าไปดูกันสิคือคุณผู้ชมฮะ
ในภาพในคลิปมันเป็นการเอาปืนแก๊ปออกมาแล้วยิงแป๊ะแป๊ะแป๊ะ
แต่เสียงมันก็ดังใช้ได้แหละรถจอดติดไฟแดงอยู่สี่แยกท่ากูบ
เขตเทศบาลนครสุราธานีแล้วก็หัวเราะกันชอบใจ
ตำรวจ ที่ท่านนั่งคุมสัญญาณไฟจราจรอยู่ก็พยายามหาได้เสียง แป๊ก แป๊กแป๊ก เอาอีก แล้วเลย อือ หือ วิ่ง
มันมาจากไหนนะฮะ ชาวเน็ตเข้ามาดูไม่ชมแล้วก็อาจจะไม่กดไลค์ด้วย
นะครับบอกว่าหาเรื่องติดคุกชัดๆถึงจะเป็นปืนแก๊ป
คุณผู้ชมฟังไว้นะคนนี้คอมเมนต์ดีเขาบอกว่า
แต่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวก็ผิดกฎหมายได้ใช่ครับ บางคนบอกว่า
เดี๋ยวก็จะหงายการ์ดอะไรดอมรู้เท่า ไม่ถึงการ
การ์ดนี้ใช้กันบ่อยนะการ์ดรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยนะครับ
แล้วก็พอคนโพสต์มาเห็นคอมเมนต์ต่างเฮ้ย
ไม่เป็นไปตามคาดว่าลบคลิป
ไม่ทันซะแล้วล่ะครับตำรวจเขาเซฟเอาไว้แล้วเรียบร้อย
แล้วก็ติดต่อไปยังบริษัทขนส่ง
นัดให้พนักงานเนี่ยทั้งคนยิงปืนแก๊ปกับคนยุเนี่ย
มามอบตัวที่สพเมืองสุราธานี
วันนี้ ดำเนินคดี
คุณตำรวจดำเนินคดีข้อหาอะไรอะไรบ้างอะ

เขาบอกขอสอบปากคำให้ละเอียดก่อนแต่น่าจะหลายข้อหาอยู่แหละ
อ่าเดี๋ยวรอฟังว่าข้อหาอะไรบ้าง
ล่าสุดพนักงานส่งของคนนี้โพสต์ตัดพ
ฮะ ไม่หัวเราะเสียงหัวเราะหายไปเขาบอกว่า
ผมมันคนธรรมดาจะไปสู้พระล่อศรีกา
แล้วบอกว่าอายุน้อยได้ยังไง

จะทำคอนเทนต์อย่าหาทำแบบนี้นะ